ทีมข่าวของเราลงไปรับเรื่องร้องทุกข์ในถึงพื้นที่เลยนะครับ
ก็เป็นเรื่องราวของบ้านของประธานชุมชนแป๊ะกง
ที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
ถูกคนร้ายเข้าไปงัดเอาเงินกองทุนของชุมชน
แล้วก็ของทรัพย์สินของหมู่บ้านรวมมูลค่าเกือบสี่แสนบาทไป
ซึ่งเรื่องนี้นะครับทางเจ้าของบ้านก็ไปร้องเรียนไปแจ้งความไปอะไรเรียบร้อยแล้ว

ดังนั้นทีมข่าวของเราลงพื้นที่ตรวจสอบในเรื่องนี้
ติดตามได้จากคุณพัชรพลลั่นธมเหลืองครับ
นี่คือภาพกล้องวงจรปิดจากบริเวณหน้าบ้านของนางวารินเดชสมบูรณ์รัตน์
สามารถจับภาพคนร้ายขณะขับรถยนต์เข้ามาจอดบริเวณหน้าบ้าน
เพื่อที่จะเข้าไปงัดเอาทรัพย์สินสูญหายไปกว่า สี่แสนบาท
เราเดินทางไปพบกับผู้เสียหายที่บริเวณชุมชนแป๊ะกง
อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
ซึ่งครอบครัวนี้มีนางวารินเป็นประธานชุมชน
แต่แล้วเงินที่ถูกถอนออกมาจากธนาคาร
เพื่อที่จะนำมาจัดงานประจำปีศาลเจ้าตาแป๊ะกง
ก็มาหายไปในวันที่เก้าธันวาคมปีที่ผ่านมา
จากฝีมือของหัวขโมยรายนี้
ทรัพย์สินที่หายไปเป็นเงินสด หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท
ทองคำสิบบาทพระเลี่ยมทองสององค์
และแหวนทองอีกสองวงถูกเก็บไว้ในลิ้นชัก
ซึ่งมีเพียงแต่คนในครอบครัวเท่านั้นที่จะทราบ
เหตุใดคนร้ายถึงรู้จุดที่เก็บทรัพย์สิน
หรืออาจจะเป็นการพูดคุยในครอบครัว

ไม่ได้เอาไปเลย ไม่เอาไปเลย ดิ่งตรงนี้อย่างเดียว ไม่เอาไปเลย ดิ่งมาที่ตรงนี้อย่างเดียวสงสัยไหมครับทำไมเขาถึง มาตรงนี้ ก็ ไม่ไม่แน่ใจอะเพราะว่าทีมันเป็น
บ้านที่เป็นกำแพงทีเราคุยอาจจะเสียงดัง
คนในครอบครัวเกิดข้อสงสัยว่า

จะเห็นได้ว่าคนร้ายเดินผ่านไปมาบริเวณหน้าบ้าน
จนแน่ใจว่าเพื่อนบ้านไม่มีคนอยู่

ผู้เสียหายคิดว่าผู้ที่ร่วมมือกับคนร้าย

จะเป็นสายสืบหรืออาจจะเป็นคนใกล้ชิด
ที่รู้ความเคลื่อนไหวของครอบครัวเป็นอย่างดี
คนร้ายที่เข้าบ้านเนี่ยจะใช้โทรศัพท์
แล้วก็สังเกตว่าจากกล้องวงจรปิดเนี่ยคือไม่ใช่คนพื้นที่
แล้วรถนี่ก็ไม่ใช่คนพื้นที่
แล้วเข้าใจว่าคนที่ชี้เป้า
ที่รู้การเคลื่อนไหวของครอบครัวผมเนี่ยน่าจะอยู่ในรถ
น่าจะเป็นคนที่ว่าอยู่อยู่ในพื้นที่
แล้วก็สั่งงานทางทางทางโทรศัพท์
เพราะสังเกตจากกล้องวงจรปิดเนี่ยคนร้ายนี่

ในช่วงเวลาที่ไม่มีใครอยู่บ้านเลย
หลังเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวครอบครัวนี้ถูกคนในชุมชนส่วนหนึ่ง
มองว่าเงินที่ใช้ในการจัดงานศาลเจ้าที่หายไป

แต่คนอีกกลุ่มกลับมีความเห็นแตกต่างกัน
ป้าสวัสดีครับ ค่ะสวัสดีค่ะ

คนในบ้านเอาไปเองหรือเปล่าเนี่ยป้ามีความคิดเห็นว่าไง
คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะใช่ไหมคะ

ก็คงไม่ต้องไปแจ้งความให้ตำรวจมาวุ่นวาย

ถ้าคิดจะทำเองก็คือทำได้สบายมาก
ใช่ไหมโดยที่ไม่ต้องบอกให้ใครรู้

โดยเจ้าหน้าที่ได้เข้ามาเก็บลายนิ้วมือคนร้าย
รวมไปถึงหลักฐานคลิปจากกล้องวงจรปิด
แต่เวลาผ่านไปสามเดือนก็ยังไม่มีความคืบหน้า

ให้ครอบครัวพ้นคำคอรหา

ไปยังพันธ์ตำรวจโทสมชายเต็มเปี่ยม

ให้ข้อมูลว่าขณะนี้ได้ส่งคดีไปยังศาล
เพื่อออกหมายจับคนร้ายในคลิปแล้ว
และกำลังติดตามป้ายทะเบียนของรถยนต์

หากใครพบเห็นชายลักษณะคล้ายกับคนในภาพ

สถานีตำรวจภูทรกระทุ่มแบนได้ทันที
พัชรพล ลั่นทมเหลืองข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน